มะม่วงสดจ้าสดจากต้นเลยนะจ๊ะตอนนี้กำลังสุกเหลืองทองอร่ามน่ารับประทานยิ่งนัก
เชิญเลยค่ะคุณผู้ชมเชิญมาทางนี้เลยนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศแล้วก็รายงานตัวตรงนี้แล้วนะคะและหลายคนพอเข้าสู่หน้าร้อน
ก็เลยอยากจะกินข้าวเหนียวมะม่วงถูกต้องแล้วถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อ
แล้วก็เป็นผลไม้หน้าร้อนที่ได้รับความนิยมอย่างมากใครจะรับประทานช่วงนี้นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอาหารจะเสียด้วยเพราะว่าความร้อนก็ทำให้อาหารบุตรเน่าเสียได้ง่าย
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงง่ายด้วยเช่นเดียวกันปัจจัยหลายๆอย่างมาจากอะไร
ในระยะสองสามวันนี้คือนับตั้งแต่วันที่เก้าสิบและวันที่สิบเอ็ด
ท้องฟ้าบริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะยังคงโปร่งโล่งสบาย
เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าฮีตโลหรือว่าบริเวณอากาศร้อนเนี่ยนะคะ
ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งประเทศไทยตอนบนคือทั้งอีสานทั้งภาคกลางรวมถึงภาคเหนือนะคะ
ทำให้ระยะนี้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศร้อนมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่นะคะ
สิ่งที่จะตามมาก็อาจจะทำให้ผู้ที่มีร่างกายอ่อนแออาจจะปรับสภาพไม่ทันแล้วก็เจ็บป่วยได้ง่าย
ขณะที่ภาคใต้นะคะยังคงมีปัจจัยจากลมที่พัดมาปกคลุม
ทำให้ยังคงมีฝนเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ต้องเตือนกันล่วงหน้านะคะ
คุณผู้ชมสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวทางภาคใต้นะคะระยะนี้ไปได้
ดูพื้นที่ทั้งแถบอันดามันแล้วก็แถบอ่าวไทยสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้คือคลื่น
ไม่เกินหนึ่งเมตรสักห้าสิบเซนติเมตรลักษณะคลื่นสงบเบาสบายทีเดียวนะคะ
อาจจะมีฝนตกบ้างแถบตอนล่างของประเทศอย่างนครศรีธรรมราชลงไป
แต่ไม่กระทบต่อการท่องเที่ยวและการเดินเรือด้วยนะคะแต่สำหรับใครอยากจะทราบล่วงหน้า
จะได้วางแผนนะคะคุณผู้ชมเรามีข้อมูลการคาดการณ์พยากรณ์อากาศให้ได้ทราบกันล่วงหน้าด้วย
สำหรับวันนี้นะคะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ยังคงมีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดตอนกลางวันแล้วก็ร้อนบางพื้นที่นะคะ
แต่สำหรับช่วงวันที่สิบสองมีนาคมเป็นต้นไปนะคะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้นะคะ
โดยเฉพาะบริเวณแถบภาคตะวันออกจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นจะเป็นลักษณะฝนฟ้าคะนอง
มีลูกเห็บตกบางพื้นที่แบบนี้จะเกิดขึ้นทั้งอีสานเหนือกลางด้วยกระจายหนักเบากันไปบางพื้นที่
ส่วนภาคใต้ก็ยังคงมีฝนนะคะในตลอดระยะนี้คือนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ถือว่าเป็นลักษณะธรรมชาติของทางภาคใต้
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะก็ต้องเตรียมรับมือเรื่องสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะไม่แข็งแรง
ต้นไม้อาจจะหักโค่นได้ดูแลสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะไปดูแลลูกค้าก่อนเห็นว่ามีออเดอร์มะม่วงเยอะเลยสวัสดีค่ะ